ที่นี่จะมีโชคหรือเปล่าที่จังหวัดอ่างทอง
ญาติคนหนึ่งนำปลาไหล่สีทองมาให้เลี้ยง
จู่ซากปลาไหล่เผือกที่บูชาเอาไว้บนหิ้ง
หายไปเกิดอะไรขึ้นล่ะดูค่ะ

เมื่อเขามาฉันจะไปหรือยังไง
ฝากดูแลเขาที อะไรกันเนี่ย
ที่บ้านเลขที่สี่สิบสี่นะคะหมู่เจ็ดนะคะ
อยู่ที่ตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เป็นบ้านของคุณอัครพลหมู่ทหารวัยสี่สิบแปดปี
เจ้าของปลาไหลสีทองตัวนี้
ขนาดตัวนี้บอกก่อนนะมันอาจจะกระดึกกระดึกกระดึกอยู่
ดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะคาดคณีไม่ถูก

ขนาดตัวยาวประมาณสักเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ
เจ้าของเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วได้เจ้าปลาไหล่สีทองมาหนึ่งตัว
ก็เลยเอามาให้เขาเลี้ยงไว้อันนี้คือตามความเชื่อนะว่าจะมาให้โชค

มือนคุณน่าแหละ ดูดูมีความสุขใครก็ชอบลงอ่าง
แล้วมีความสุขนี่ไง เออลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ด เออดิ้นไปดิ้นมา เออเหมือนเป็นปลาไหลเองเลยแล้ว

ทะเบียนสามศูนย์ห้าศูนย์อ่างทอง

ถ้าเห็นแบบนี้ตามความเชื่อก่อนนะ
ร่องรอยการเลื้อยผ่านของพญานาค

เป็นตัวเลขเป็นรอยอะนะจากจากรอยฝุ่นรอยอะไรต่างเนี่ย
คล้ายเลขนั้นเลขนี้ว่ากันไป

ดิฉันคุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมดิฉันถึงไม่ล้างรถ
คุณไม่ยอมล้างรถ เพื่อให้มีร่องรอยพญานาคขึ้นอยู่ตรงกระจกข้างรถคุณหรือไง เพราะว่า
ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะขึ้นเป็นตัวเลขเหมือนที่เขาบอก

นะคะคุณอัครพลเขายังเล่าให้ฟังต่ออีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เขาเคยได้ปลาไหล่เผือกมาหนึ่งตัว และเลี้ยงดูอย่างดีเคยได้โชคได้ลาบจากปลาไหลเผือกมาแล้วด้วย เออ
พอเจ้าปลาไหล่เผือกตายเนี่ยเขาก็เลยเอาซากของมันไปตากแดด
และก็ใส่พานตั้งไว้ที่หิ้งชั้นบนของบ้าน
ในนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาญาติที่ได้ปลาไหล่สีทองเอามาให้เลี้ยง
เขาก็เลยเอ้ยนึกถึงนึกถึงเดินไปดูซากเจ้าปลาไหล่เผือกที่เคยเลี้ยงไว้แล้วตายไปแล้วสิ
ซากน้องเผือกหายไปอย่างปริศนา
สร้างความแปลกใจให้กับญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านที่เขารู้ข่าวมาก
คุณนึกออกไหมเมื่อก่อนเผือกคือเขาเรียกว่าเป็นสีเงินอันนี้สีทองค่ะ
ได้ทองปั๊บเงินหาย อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
มันมาคู่กันไม่ได้เหรอเงินทอง
ตัวอะไรที่ไปกินตา
ก็มีความเป็นไปได้เรื่องของสัตว์ให้โชคมันมีมากมายหลากหลายอย่าง